เริ่มกันที่เรื่องแรกยังคงเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิง
ที่สูญเสียนักแสดงมากฝีมือไปอีกหนึ่งท่าน
คุณเหมภูมิภาดิตนั่นเองค่ะกับเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
หลายคนยังคงพูดถึงแล้วก็ยังส่งความไว้อาลัย
ผ่านรูปภาพผ่านทางโซเชียลนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะแฟนสาวได้โพสต์ภาพทำบุญ
พร้อมกับเขียนข้อความว่าหลับให้สบายนะอ้วน
ไม่เหนื่อยอีกแล้วนะคนเก่งรักเบบีที่สุดเสมอและตลอดไปค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่
ทางด้านผู้ช่วยผู้จัดการและเพื่อนดารา
ก็ได้เดินทางมารับศพคุณเหมออกจากโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
และจะมีการเคลื่อนศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดประเขาสารา๑๒
ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ
ซึ่งหนึ่งในเพื่อนซีนะคะคุณสันพิชยดล
ก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐในงานบวงสวงละครเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
บอกว่าเขาเองก็เป็นคนแรกที่รู้ข่าวการเสียชีวิตของเห็ม
ตอนนั้นที่รับรู้ข่าวมานี่ช็อกมากค่ะ
ไม่คิดว่าเหมนั้นจะคิดจบชีวิตตัวเองแบบนี้นั่นเองค่ะ คือตอนแรกก็ไม่เชื่อด้วยตกใจมันจริงหรือเปล่าพี่ก็ยังไม่เชื่อเขาจนกว่าแบบ บอกพี่เขาว่าเอ้ยจนกว่าพี่จะไปถึงตรงนั้นคือพี่เขากำลังจะเดินทางไปที่ที่ตรงนั้นเมื่อประมาณช่วงเดือนที่แล้วครับ เตะบอลด้วยกันไหม
ไปทำงาน ก็เจอกันอย่างเงี้ยครับเจอกันตามแบบเวลามานอกเวลาทำงานอย่างเงี้ยครับไปกินข้าวผมไม่ทราบจริงๆว่าเขามีปัญหาโรคซึมเศร้า
คือผมก็คือนึกว่าเขาโพสต์แบบว่าให้ข้อคิดเหมือนมันใจหาย
คือความรู้สึกหนึ่งเราก็ยังคิดว่าเขายังอยู่นะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเหมแล้วก็คนที่รักเห็มด้วยแล้วกันครับ
ส่วนกระแสข่าวที่มีการแชร์กันเยอะออกมาในช่วงวันนี้
ที่บอกว่าหนึ่งในสาเหตุของการคิดสั้นของคุณเหม
อาจจะมาจากการที่มีหนี้มีสินเยอะมากถึงประมาณ สิบห้า
ล้านบาทนะคะซึ่งก็เกิดจากการที่ไปค้ำประกันให้กับเพื่อนสนิทนั่นเอง
บอกว่าหลังมานี้ค่ะคุณเห็มเองก็มีงานเยอะขึ้น
สภาพการเงินก็ดีขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องเงินค้ำประกันตามที่พิธีกรชื่อดังได้กล่าวเอาไว้ว่า
ล้านเนี่ยเธอเองบอกว่าเธอยังไม่ทราบเรื่องนี้นะคะ
ก็คงต้องส่งกำลังใจกับครอบครัวของคุณเหมต่อไปนะคะ
แล้วก็ดูเอาไว้เป็นอุทหรณ์ค่ะ
ใส่ใจคนรอบข้างกันให้มากเลยนะคะ
บางทีอย่างที่คุณเห็มบอกไปว่า
คำคำพูดนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจของใครบางคนก็ได้
แล้วก็บางครั้งคำนึงเนี่ยอาจจะเป็นคำสุดท้ายที่เขาอาจจะพูดออกมา

ก็ดูแลคนใกล้ชิดของคุณไว้ให้ดีๆแล้วกันนะคะ